คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
ใครไปแถวอีสานไปแถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
อาจจะต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศหน่อยนะครับ
จุดอาจจะเจอหนักถึงขั้นมีลูกเห็บตกแบบนี้
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าในระยะนี้ยังมีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ
ภาพนี้เป็นการแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆและกลุ่มเมฆฝนนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่ไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของเมืองไทย
แล้วก็มีกลุ่มเมฆที่มีการก่อตัวบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเฉียงแบบนี้
ซึ่งเป็นลักษณะการเคลื่อนตัวของกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ซึ่งเป็นกระแสลมที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนบนของไทยนะครับ
ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในจุดที่มีอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน
สิ่งที่ตามมาก็คือฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงมีลูกเห็บตกนะครับ
จะสังเกตว่ากระแสลมดังกล่าวยังคงพัดผ่านเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ประกอบกับมีกระแสลมที่หมุนวนบริเวณอ่าวตังเกียตรงนี้
ก็ทำให้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น
ซึ่งแน่นอนนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนี้ยังคงมีบทบาทต่อพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาว
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณแถบนี้ก็คงต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่มีฝนตกลงมาแล้วอุณหภูมิก็จะลดลง
ซึ่งทำให้พื้นที่ภาคเหนือวันสองวันนี้อาจจะได้เจออุณหภูมิพื้นราบประมาณสิบต้นๆเท่านั้นนะครับ
ส่วนอีสานอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาภาคกลางมีลมเย็นพัดเข้ามาปกคลุม
ก็ทำให้อุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้เย็นลงนะครับกลุ่มหมอกควันที่ปกคลุมก่อนหน้านี้หายไปค่อนข้างเยอะ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการเคลื่อนตัวลงมาของกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
หรือว่าลมหนาวจากประเทศจีนพัดลงมาปกคลุม
หลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะค่อยมีการพัดปกกลุ่มแล้วก็หอบเอากลุ่มฝุ่นละอองต่างๆออกจากเมืองไทยของเราไปด้วย
จุดที่ต้องระวังก็คือในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้นะครับ
รวมไปถึงในบริเวณอ่าวไทยตอนกลางจนถึงตอนล่างคลื่นอาจจะแรงหน่อย
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมต่างในบริเวณดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ